ที่สาวมินพีชยานะคะเป็นนางเอกเบอร์ต้นเลยนะคะของวิกหมอชิดค่ะ
แต่ว่าหลายคนสงสัยเหลือเกินนะคะ
เมื่อวันก่อนค่ะเห็นนี่ไปออกรายการแนวแบบว่า
สอนภาษาเกี่ยวกับครูลูกก๊อฟนะคะกับช่องต่างค่าย
ค่ะหลายคนเนี่ยก็งงเรื่องสัญญานะการเป็นนักแสดงกับต้นสังกัดว่าเออ
มินเนี่ยนะมีสิทธิพิเศษเหนือคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าที่ผ่านมานักแสดงในช่องเนี่ยนะต้องเป็นนักแสดงอิสระซะก่อน
ถึงจะได้มีโอกาสไปร่วมงานกับสังกัดอื่นได้นะคะ
งานนี้ค่ะสาวมีนเนี่ยเคลียร์ชัดเลยว่าขออนุญาตกับทางช่องแล้ว
อีกทั้งสัญญาของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
จะมาเทียบกันแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
มาดูเรื่องงานไปแล้วนะจ๊ะมาดูเรื่องความรักกันสักหน่อยค่ะ
บอกเลยว่า in love เบอร์แรงมากกับไฮโซโอ๊ตคนนี้ค่ะ
จะบินไปสวีทกันที่เกาหลีมาหมาดนะ
แถมทริปค่ะถึงแม้จะเป็นป้ายไปแป๊บเดียวค่ะ
ก็มีรูปคู่มาให้เห็นไม่พลาดอยู่แล้วนะคะ
อย่างนี้มีลุ้นข่าวดีต่อเลยหรือเปล่า
สาวมินจ๊ะลุ้นเหมือนกันไหมเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ก็ถึงต้องเรียกว่ารอลุ้น เพราะมินก็ลุ้นเหมือนกัน
เรา
ก็ลุ้นเหมือนกัน เขาขอเรา ไม่เชิงนะคือเราเรารอความพร้อมหลาย ๆ อย่างค่ะถ้ามีเซนส์มันก็ดีค่ะ
วันนั้นก็จะทาปากสีสวยๆแต่งตัวเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ก็ยังไงอะ
ตัวมินเรื่อยอะไม่ไม่ได้รู้สึกว่าพร้อมหรือไม่พร้อมใช่ก็ยังเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเหรอคะ เออเขาไม่ค่อยพูด ไปถามเขาดีกว่า
ความรักนะคะก็สามปีกว่าๆแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวก็รอลุ้นกันต่อไปมีงานแต่งเปล่า จ้า ใช่ ค่ะ